สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยอีกครั้งแล้วนะครับ
มาตรวจสอบสภาพอากาศกันอย่างต่อเนื่องเลยครับ
เพราะว่าตอนนี้เองใครจะใช้ชีวิตกลางแจ้ง
ทำกิจกรรมต่างตั้งแต่บริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
จนถึงตอนล่างต้องติดตามการพยากรณากาศอย่างต่อเนื่องครับ

หลังจากนี้เป็นต้นไปครับในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
หลังจากฝนหายไปวันสองวันนะครับ
ก็จะกลับมาเพิ่มอีกครั้งหนึ่งโดยเฉพาะช่วงต้นสัปดาห์หน้า
ฝนจะเน้นตกหนักในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะครับ

พัฒนามาจากหย่อมความกดอากาศต่ำที่อยู่แถวบริเวณประเทศฟิลิปปินส์นะครับ
กลายเป็นพายุที่มีชื่อว่าไห่ขุยนะครับ
ยุลูกนี้คาดการณ์ว่าจะไปสลายตัวบริเวณชายฝั่ง
แถวบริเวณประเทศเวียดนามในช่วงวันที่สิบสามนะครับ
ปัจจัยสำคัญก็คือก็จะดึงเอาลมหนาวเข้ามาปกกลุ่มในเมืองไทยของเรานะครับ
อาจจะทำให้หลายจุดหลายพื้นที่ในช่วงแรกนั้นอาจมีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้น
ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าแต่ละภาคนั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นกันบ้าง
เริ่มต้นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือกันก่อนนะครับ
จากการตรวจสอบนะครับในพื้นที่ภาคเหนือตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่สิบสามครับ
อากาศเย็นมีหมอกในตอนเช้านะครับมีฝนเล็กน้อย
อุณหภูมินั้นอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสามสิบสาม องศาเซลเซียตนะครับ
หลังจากนั้นครับ สิบสี่ถึงสิบห้า เนี่ยนะครับเป็นช่วงที่อากาศเย็นลงมานะครับ
อากาศนั้นจะเย็นลงอีกประมาณ หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียตครับ
กับมีฝนเล็กน้อยในช่วงแรกต่ำสุดอยู่ที่ประมาณสิบเก้าองศาครับ
อีสานครับไปดูกันหน่อยครับวันที่สิบสามเนี่ยนะครับเป็นช่วงที่มีหมอกปกคลุมอยู่นะครับ
แต่ว่า สิบสี่ถึงสิบห้า เนี่ยนะครับอากาศเย็นลมแรงครับ
อุณหภูมิจะเย็นลงอีกประมาณหนึ่งสามองศาเซลเซียต
ต่ำสุดคาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ สิบแปด องศานะครับ
ต่อไปนะครับไปในบริเวณพื้นที่ภาคกลางครับตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่สิบสามนะครับ
มีหมอกในตอนเช้าครับอุณหภูมิสูงขึ้นเล็กน้อย
แต่ว่า สิบสี่ถึงสิบห้า ครับอากาศจะเย็นลงอีกประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส
ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สิบเก้า องศาเซลเซียตนะครับ
ส่วนภาคตะวันออกครับวันนี้ถึง สิบสามเนี่ยนะครับมีหมอกในตอนเช้าอุณหภูมิสูงขึ้นนะครับ
อากาศเย็นลงลมแรงนะครับอุณหภูมิจะเย็นลงอีกประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส
ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับจุดที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจสูงประมาณสองเมตร
ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะครับตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่สิบสามครับมีฝนฟ้าขนองบางจุดบางพื้นที่นะครับ
คลื่นนั้นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร สิบสี่ถึงสิบห้า ระวังเลยนะครับคลื่นนั้นก็จะสูงเพิ่มมากขึ้นนะครับประมาณ สาม เมตร
ที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจจะรุนแรงเป็นพิเศษนะครับฝนนั้นก็จะตกเพิ่มมากขึ้นด้วย
ส่วนฝั่งอันดามันครับโอกาสการเกิดฝนร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ตลอดช่วงนะครับทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับอากาศนั้นก็จะเย็นลงในช่วง สิบสี่ถึงสิบห้า นะครับประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศเมืองไทยของเราตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปต่อเนื่องไปจนถึงต้นสัปดาห์หน้า
ยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ